พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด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
โดย M Alert จากบัวหลวง M Banking ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้า

ง่าย ถ้าสมมุตินี่ใกล้สิ้นปีแล้ว
เขาบอกคุณบอกว่า อีกภายในปีนี้คุณจะได้เป็นซุปเปอร์สตาร์
หรือถ้าสมมุติมีคนมาทักคุณว่าเนี่ยภายในปีนี้ซึ่งมันเหลืออีกไม่กี่วัน

เราจะต้องคิดว่า บ้า
แต่เกิดขึ้นแล้วกับแขกรับเชิญของเราค่ะไม่ได้บ้า
คนนี้แต่งเพลงเองร้องเพลงเอง

จนสร้างปรากฏการณ์ร้อยล้านวิวฮิตทั่วไทย

คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ
มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา
ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา
เงินที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สมใจ
ให้คงท่าอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร
ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
บ่มีหยังมาพังทลาย
ความฮักเฮาสองลงได้แม้นดินสลาย
ยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม
ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า
จึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม
ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม
บ่เคยคิดยาก
ในวันนี้เราเจอกันแล้ว
ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา
คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่สนใจ ให้
คงท่าอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร
ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอ

เก่ายังขายดิบขายดีอยู่มีเพลงใหม่มาอีกแล้ว อันนี้คือเพลงครับผม

ล้านน่ะ จริงเหรอคุณกำลังจะบอกว่าที่วันนี้พ่อหมอลักษณ์เนี่ยเขาเตรียม

ปกติเขาจะไม่ได้เตรียมอะไรมาขนาดนี้แต่เขาบอก อันนี้
จัดเต็มนะ นี่ห่วงมากเลยจะบอกให้เพราะไม่ได้มีจำหน่ายไม่ได้ไม่ได้ทำขาย แล้วจะให้กล้องตอนจบรายการก็ทนไว้ไม่ไหว ก็เลย จะเซอร์ไพรส์เขาทนไม่ไหวมาให้ตอนนี้ ไม่ไหวหรอก ท่านผู้ชมติดตามรายการของทะลุดาวดีๆว่าคืนนี้ชีวิตของคนคนนี้เขาบอกเปลี่ยนไปเพราะพญานาค
แล้วก็เปลี่ยนภายในเจ็ดวันจริง

ครับ ใช่ครับใช่ครับเขาบอกคุณจะเหมือนลอยไม่ใช่ ตัวคุณ คือยังไงฮะ
ก็จะส่วนมากเพลงผมจะมาในช่วงที่ผมสติไม่ไม่ค่อยโอเค
คุณกำลังจะบอกว่าเพลงแต่ละเพลงไม่ว่าจะเป็นไซว่าจะบอดซิงกัน
หรือจะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของคุณที่เมื่อกี้เพิ่งร้องจบไป

อาการจะรู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆว่าไม่ได้ฉันต้องทำตอนนี้
ให้มันเสร็จภายในเวลาตอนนี้เดี๋ยวนี้
แล้วมันก็อาจจะเป็นในยามดึกค่ำคืนเวลาที่คนอื่นนอนหมดแล้ว
แล้วเป็นเวลาที่อาจจะไม่ค่อยมีสติครบร้อยแต่มันไหลลื่นไปได้เลย

เออกล้องมาอยู่นี่ วันนี้ขออนุญาต วันนี้เราสองคนอยู่ด้วยกันเพราะคุณน่าจะดำเนินรายการคนเดียว

อย่าพลาดเพราะเราอาจจะไม่ได้เจออีกนานเลย สิ่งที่จะ

ท่านผู้ชมก็ต้องรอละเรื่องอะไรใช่ไหม
ตัวก้องเองเป็นคนที่เขียนเพลง

เขียนเนี่ยก็ลังเลอยู่เหมือนกัน

ผมกลัวว่างานที่ผมทำไปมันจะไป

สุดท้ายก็มาเขียนจนเป็นเพลงนี้ขึ้นมาได้
ครับผม ชีวิตของผู้ชายคนนี้เปลี่ยนไป

จะเป็นเพราะดวงจะเป็นเพราะว่า
ศัยศาสตร์หรือจะเป็นเพราะว่า

สามารถเช็คดวงกับเราไปพร้อมกับ

ทะลุดาวช่วงหน้าสักครู่ค่ะ บ้านแตกสลายขาดครอบครัวแตกแยกพ่อตายแม่อยู่พ่ออยู่แม่ตายมีการพัดพรากระหกระเหเล่ร่อนมีชีวิตที่ยากลำบากต่อสู้เดิ้นรนแร้นแค้น

มากคือผมพ่อแม่ผม

แสดงว่าการมาอุบัติเกิดของกล้องเนี่ย
กล้องเนี่ยมันไม่ได้มาแบบว่าเกิดธรรมดา
ผมเชื่ออยู่ตัวตลอดว่าทักวันหนึ่งต้องไปนอนของผม

แต่ผมก็จะบอกกับพ่อกับแม่ว่าผมจะเลี้ยงดูเขาเอง
บอกกับพี่บอกกับทุกคนในบ้าน

เขาก็ว่าเราบ้า เออใช่ บ้าสิครับ
ไปหาปู่ได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่ลูกคุณ

ฮักกันมาแต่โดนแล้วร้องเพลงเสร็จปั๊บ